นั่งเล่นอยู่แล้วจู่เนี่ย
รถกระบะจากที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาชน ครับ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องเนี่ยมาแล้วค่ะ

งั้นจะเป็นภาพที่น่ากลัวมากนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าคุณป้าเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่ามันมาตรงเต็มแบบนี้เลยค่ะ
คุณป้าเนี่ยกำลังนั่งเล่นอยู่ค่ะ
ตรงนั้นคือสำนักงานคุมประพฤติก็นั่งเล่นอยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ
รถกระบะพุ่งมาด้วยความเร็วตรงจุดที่คุณป้านั่งอยู่พอดีเลยนะคะ
คือเห็นนะคุณป้าเนี่ยเหมือนจะเห็นถ้าดูจากคลิปเนี่ย
แต่ว่าจะวิ่งหนีแต่ว่าไม่ทันนะคะ

ร่างเนี่ยคือติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็ทำให้คุณป้าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เนี่ยค่ะ นางยานีแจ่มมณีเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤตินะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่ชั้นล่างสองคน
ตรงจุดเกิดเหตุก็มีแม่บ้านนะคะคือคุณสิริวัลเนี่ยนั่งอยู่
แล้วใกล้ตรงนั้นก็ที่เราเห็นที่เข้าไปน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แต่จังหวะนั้นที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลบทัน
แต่พี่แม่บ้านเนี่ยหนีไม่ทันเพราะว่ามาเร็วเหลือเกินกระชั้นมากจริงๆค่ะ รถกระบะ มันมาอย่างเร็วอะพี่ ก็มา
ชนแม่บ้านนั่งอยู่ตรงนี้ อืมถึงก็ขาขาขาดสองข้างเลย ถึงก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตอนนี้อยู่ชั้นสองอะค่ะ ตกใจมากเลย โอ้หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามามาได้ยังไงแล้วมาเร็วด้วยนะคะ
คนขับรถคันนี้ก็คือนายอับดุลเลาะซะนะคะอายุหกสิบปี
คือเขาบอกว่าเขาไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ไปฟอกไตกับภรรยามา
แล้วก็ขับรถคันนี้ค่ะแล้วเกิดอาการวูบเพราะเบาหวานขึ้นตา
ก็เลยควบคุมรถไม่ได้รถไปชนเข้ากับสำนักงานคุมประพฤติอย่างจัง
แล้วก็ทำให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
แล้วตอนนี้นายอับดุลล้อเองก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าอาการสาหัสตอนนี้ก็ไม่รู้สึกตัวค่ะ